มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณแม่วัย ยี่สิบเก้า เลยนะคะ ยี่สิบเก้า
หมาดเลยนะคุณสำหรับกุ๊บกิ๊บเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
แล้วจะบอกว่ามีคลิปดีรวมความรักความผูกพันจากคุณสามี
ส่งตรงมาจากแดนมังกรด้วยงานนี้บอกเลยว่าคุณแม่น้ำตาแตกอีกแล้วค่ะ
อุ๊ยตายแล้ว แต่วันเวลาแห่งการค้นเจอ
ซึ่งกัน ของเรา แต่สิ่งที่เคยได้ทำให้เรา รักกัน ตอนนั้น
ลาที่มี ทั้งหมด นี่แหละคุณผู้ชมก็เป็นคลิปรวมภาพความประทับใจแล้วก็ โมเมนต์น่ารักน่ารักตั้งแต่ที่เขาคบกันมานะของบี้กับกุ๊บกิ๊บเนี่ย ค่ะ
แล้วบอกเลยว่าปล่อยเพลงมาเป็นเพลงของพี่เล็กกริสซี่คาเฟ่

นั่นเองเพราะฉะนั้นวันเกิดปีนี้นะคะ
เจ้าตัวบอกเลยว่ามีความสุขมากแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตมีค่าเสมอ
มีค่าที่จะทำเพื่อตัวเองแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย
ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณครอบครัวที่แสนดี
ขอบคุณสามีที่น่ารักอบอุ่น
ขอบคุณลูกที่ตลกแล้วก็ว่านอนสอนง่ายด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ทุกคนในชีวิตที่ทำให้รู้ว่าผู้หญิงที่โชคดีที่สุด

มีความสุขในบางอย่างที่พอดีกับชีวิตแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว
หลายคนบอกว่าดูคลิปแบบนี้แล้ววันเกิดทั้งทีสามีไม่มา

สามีเข้ามานะคะสามีที่แสนดีก็จัดเตอร์ไพรส์เซตใหญ่
แต่ว่ามาคราวนี้ดิฉันคิดว่ามาประกวดรายการร้องเพลงอีกหรือเปล่า
เพราะว่าบี้ไม่ได้มาเป็น ใส่หน้ากากเหรอ?
ไม่ได้ใส่หน้ากากแต่ใส่วิกจ้า
เออมาเตอร์ไพรส์ท่ามกลางคนในครอบครัวเพื่อนสนิททั้งในแล้วก็นอกวงการนะคะ
จะบอกว่าบินมาวันเดียวนะเพราะว่าต้องกลับไปทำงานต่อ
คนผมยาวนะ ไม่ใช่พี่เล็ก คนผมยาว
แล้วพี่เล็กเนี่ยคือเขาติดงานไม่สามารถมาได้
แต่ท้ายที่สุดบี้ก็เลยปลอมตัวเป็นพี่เล็ก
และท้ายที่สุดอีกเซอร์ไพรส์ไปอีก
พี่เล็กมาด้วยค่ะเซอร์ไพรส์เข้าไปใหญ่นะครับ
เพราะฉะนั้นกุ๊บกิ๊บร้องไห้น้ำตาแตก
ที่สำคัญเป่าเอาอีกแล้วจำพ่อได้ไหม
เปล่าเริ่มงงว่าตกลงพ่อหน้าตาเป็นยังไง

เป่าดีไหมคะดีเป่าบอกดี

เป็นโมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยก็มีที่สาวกุ๊บกิ๊บ
ลงไปก้มกราบเท้าคุณแม่ด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นการรับพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตอีกครั้ง

ขอให้น้องเป่าเนี่ยน่ารักเลี้ยงง่ายแล้วกันนะคะ
แล้วก็ขอให้น้องเป่าจำคุณพ่อได้เร็วนะ